เจอพระเอกท่านหนึ่งแล้วก็มีข่าวลือหึงค่ะ
ว่าเตรียมบ๊ายบายกับแบบว่าต้นสังกัดเขาเรียบร้อยแล้ว

นี่ค่ะคุณบอยปกรณ์ค่ะมีข่าวลือนะคะว่า
พระเอกลูกรักวิกน้อยสีค่ะจะหมดสัญญาเดือนพฤศจิกายนนี้
แล้วก็เตรียมโบยบินไปเป็นพระเอกไร้สังกัดอีกคนค่ะ
ล่าสุดเจ้าตัวยืนยันกับบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะว่า

เพราะว่าตั้งใจจะเซ็นสัญญาต่อแน่
โดยปีหน้าก็จะมีละครใหม่มาให้แฟนได้ดูค่ะ

รอให้ผมของเฮียบอยเขายาวก่อนเขาบวชมา

โหหล่อมากอะ

วันใหม่ก็ชอบอะไรอย่างนี้แต่เราก็ไม่เคยเจอเนอะ
แต่วันนั้นได้ไปเจอแล้วก็โอ้โหเฮ้ย
กับทำไมถึงชอบเพราะอย่างนี้นี่เอง
ที่ประทับใจสุดเลยเขาเป็นคนอัธยาศัยดีมาก